ข่าวแรกวันนี้ไปเริ่มที่เป็นคลิป

พื่อนด่าทอนแล้วก็รุมทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าเพื่อนบังคับให้เธอไปขายบริการ

คนทำร้ายก็ทำร้ายคนดูก็นั่งหัวเราะแล้วก็ถ่ายคลิปไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อหน้าตัวเองแบบนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายในสภาพที่เปลือยเปล่า
มีผ้าผืนหนึ่งคลุมเอาไว้นะฮะ
ในคลิปเนี่ยมีเสียงผู้ก่อเหตุแน่นอนมากกว่าหนึ่งคน
ค่ะแต่คนที่อยู่ไม่มีใครห้าม
หัวเราะด้วยความสะใจ
เหมือนแบบก็ยุโยงส่งเสริมกันไปอะพวกเดียวกันนะฮะ
พอโพสต์นี้นะถูกแชร์ไปก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์
โอ้โหส่วนใหญ่ก็ก็ด่าแหละด่ากลุ่มที่กระทำแบบเนี้ยนะฮะ
แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันโอ้โหกระหน่ำมากนะครับ
เยาวชนหญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยที่ถูกตบเนี่ยอายุเพียงสิบหกปี
ไปแจ้งความแล้วที่ตำรวจสอนอนดอนเมือง
เธอเนี่ยหนีออกมาอยู่ที่บางปะอินที่พระนครศรีอายุทยา
บอกว่าคลิปนี้นะมันเกิดขึ้นเมื่อสามเดือนก่อน
ได้รู้จักกับคนกลุ่มนี้ที่เป็นคนก่อเหตุ
เพราะว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ย้ายไปอยู่กับเขาเพราะว่าเธอต้องการหางานทำ
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างว่าเดี๋ยวจะหางานให้ทำนะ

แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเป็นงานอะไร
ด้วยความที่อยากมีงานทำก็ไปอยู่กับเขาที่ดอนเมือง
อยากได้เงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว

พอไปปุ๊บมารู้ว่าอ้าวเธอต้องขายตัว
ถูกคนกลุ่มนี้บังคับให้ขายตัวก็เลยอยากถอนตัว
แต่อีกฝ่ายบอกว่าถ้าถอนตัวนะเดี๋ยวจะเอาทำร้ายให้ให้ยับเลย

แล้วเธอก็ถูกบังคับให้ขายบริการ
หนีออกไปแล้วหลายครั้งแต่ก็ถูกแก๊งนี้ตามจับมาอีก

โดนรุมทำร้ายสิบเอ็ดครั้ง โอ้โห ภาพที่เห็นนั้นเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดครั้งเท่านั้นเอง

ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรพอหนูไปหนูก็บอกว่าไม่เอาแล้วนะไม่ทำแล้ว
เขาบอกเขาไม่ทำเขาก็จะตบ
เคยทำไม่กี่รอบแล้วหนูก็เลิกทำเลยตอนที่หนีออกมา
แต่ว่าพอหนีออกมาเราก็ยังโดนอีก
ใช่ค่ะโดนเรื่อยเลย
หนีไปอยู่ตรงไหนมันก็ตามตามไปเรื่อยเลย
บอกต่อนะว่าแม่ที่เลี้ยงเธอมารู้เรื่องแล้วนะ
แล้วก็พยายามพาเธอไปแจ้งความแต่เธอกลัวว่าจะถูกทำร้ายร่างกายอีก
ก็ยอมทนทำงานไปกับแก๊งนี้คือต้องยอมขายตัว
เพื่อเก็บเงินไปเรื่อยให้ได้ก้อนหนึ่งแล้วก็จะหนีออกมา
ส่วนลูกค้าที่ใช้บริการส่วนใหญ่อายุสักประมาณสามสิบสูงสุดก็ประมาณสักหกสิบปี
เสียใจนะที่ไปรู้จักกับแก๊งนี้จนบานปลาย
จนตอนนี้คือไม่อยากย้อนกลับไปดูเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว
คือมันเป็นชีวิตที่พี่ย่ำแย่มากอะไปฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เข้าไปยุ่งกับพวกเขาเลยสี่สิบห้าสิบหกสิบประมาณเนี้ย ใช่เป็นพวกที่ชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย รวย หรือว่ามีสายมาบอกว่าเอ้ยคนนี้ต้องการเรา ใช่ค่ะ งานบางงานได้สองพัน แล้วก็พันห้า หนูก็เขาได้ค่าส่งต่างหากมาห้าร้อยแล้วหนูต้องให้เขาอีกพันหนึ่ง สองพัน

เราเข้าใจนะบางคนเลือกเลือกไม่ได้ เราถูกบังคับอีกก็ต้องจำใจทำไปนะฮะ
เมืองต้นตำรวจก็เข้าไปสอบประคำแล้วนะครับ
แล้วก็เรียกสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย
เพราะว่าน้องคนนี้อายุเพียงสิบหกปี
ก็ให้ปากคำต่อหน้าผู้ปกครองด้วยนะฮะ
ก็เป็นตามกระบวนการเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีพฤติการที่มันเข้าข่ายกับเรื่องของการค้ามนุษย์นะ

หลังจากนี้ก็จะมีการสืบสวนแล้วก็ตามจับกลุ่มตัวผู้ที่กระทำผิดมาลงโทษต่อไปนะฮะ
เพราะว่าไม่รู้จะมีเด็กเยาวชนอีกกี่คนที่ถูกแก๊งนี้ล่อลวงไปขายบริการ
เดี๋ยวนี้ค้ามนุษย์กันตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกแล้วเหรอคะ นั่นสิ
บางทีก็เลขตัวเดียวนะในบางพื้นที่เนี่ยเด็กเจ็ดแปดขวบ
ฟังแล้วเรื่องมันเศร้าแต่เราต้องสู้นะคะ